ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอความร่วมมือชาวกรุงเทพนะคะ ที่จะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระบรมมหาราชวัง
โดยบอกว่าอยากจะให้คนกรุงเทพเดินทางมาในช่วงวันธรรมดาค่ะ
เปิดโอกาสให้กับประชาชนในต่างจังหวัดได้เดินทางเข้ามาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
ดูแลความเรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการต้อนรับผู้นำของสองประเทศค่ะ
และดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทย
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ
และเตรียมความพร้อมในการเดินทางของผู้นำทั้งสองประเทศ
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พลตำรวจโทสานิตบอกว่าขณะนี้มีประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
รวมทั้งสิ้นกว่า ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คน
พร้อมฝากเชิญชวนประชาชนในกรุงเทพค่ะให้เดินทางมาในวันธรรมดา
ก็จะเปิดโอกาสให้เข้าถวายสักการะได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
ส่วนในวันหยุดสุดสัปดาห์อยากจะขอให้เป็นโอกาสของประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถวายสักการะอย่างเท่าเทียมกันค่ะ